เมื่อวานนี้ณเดชน์ออกมาเปิดใจอีกครั้งนึงนะคะ
ว่าตกลงแล้วก็คืองอนจริง กับยาย่า งอนกันจริง มันมีช่วง
ที่เหมือนจะหายกันไปไม่ค่อยได้อัพลงอัพรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม
ที่สุดยอมรับกันตรงๆนะคะว่างอนตามประสาคนสนิทที่รู้ใจและตอนนี้ก็เคลียร์กันแล้วด้วยค่ะเข้าใจกัน
ส่วนเรื่องที่ว่าง้อจนฝ่ายหญิงหายงอนเป็น
เพราะว่าในงานบอลเนี่ยณเดชน์เลือกใส่เสื้อเบอร์๑๘

เลขวันเกิดยาย่าหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันดูซิ
คือจริงแล้วที่เลขสิบแปดเนี่ยคือตั้งใจใส่ไว้อยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่ประมาณแบบกลางปีตอนที่เขาจะจัดงานบอลแล้ว
ก็ถามว่าจะเอาเสื้อเบอร์ไหนอะไรอย่างนี้
แล้วมันเป็นช่วงจัดในเดือนมีนาด้วย
ก็เลยปีที่แล้วก็เคยใส่เลขวันเกิดตัวเองมาแล้วปีนี้
ก็เดือนวันเกิดน้องก็เลยใส่เลขสิบแปดไป
ก่อนหน้านี้มีเรื่องทะเลาะกันจริงๆแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ
จริงแล้วไม่มีอะไร มันก็เหมือนเหมือนกับว่า
เหมือนดูละครนะครับเหมือนช่วงพระเอกนางเอกแบบ

มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่อะไรประมาณนี้ครับ
มันคือเรื่องที่ทุกคนก็ควรจะมีกันอยู่แล้ว
ถ้าคุณแบบว่า คบกับใครรู้จักกับใคร
ก็คือแค่แฟนงอนกัน จริงๆ
จริงก็คือเราก็คุยกันแล้วครับผม
เราคุยกันแล้วก็เข้าใจกันก็ค่อยปรับความเข้าใจกันไปเรื่อย
ต้องบอกด้วยเหรอ ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของข่าวที่มันขึ้นมามาก
เลยทำให้ดูว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงแล้วมัน
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบต้องถึงขั้นมันต้องนั่งอธิบายกันขนาดนี้
ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องขอขอบคุณแม่แก้วด้วยนะคะ
ที่เป็นแรงผลักดันข่าวมาว่า
ทำให้ณเดชน์แล้วก็ยายาเนี่ยกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเจ้าตัวก็ยอมรับว่าก็มีการง้องอนกันเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
ชอบตรงที่ณเดชน์บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณคบกับใครเนี่ย

งอนกันไปตอนสุดท้ายก็ happy ending ทั้งนั้นแหละค่ะคุณผู้ชม